ถ้าไม่สนิทกันจริงเชื่อใจกันไม่ได้จริง

อย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครเลย

นี้มีผู้หญิงคนหนึ่งร้องผ่านสื่อมานะคะ

ถูกเจ้าหนี้นอกระบบทำร้ายร่างกาย
ทำร้ายทั้งตัวเขาเองทำร้ายทั้งลูกของเขาด้วย
ทั้งที่เขาไม่ใช่เจ้าหนี้โดยตรงแต่แค่ไปเซ็นคำให้เพื่อน

คลิปส่งถึงสื่อมวลชนบอกช่วยเธอด้วยได้ไหม
เธอต้องอยู่อย่างหวัดระแวงกับลูกสาวสองขวบ
เพราะเธอไปเซ็นค้ำประกันเงินกู้ให้เพื่อน
แต่เพื่อนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจ่ายยังไงเนี่ย
ยอดมันเพิ่มเอาเพิ่มเอาจนเป็นหนี้เยอะมาก
แล้วเจ้าหนี้ก็มาทวงเงินที่เธอค่ะ
เข้ามาทำร้ายร่างกายเธอทำร้ายลูกวัยสองขวบของเธอด้วย
ตอนนี้เธอบอกไม่กล้าออกไปไหนแล้วดูบาดแผลสิคะ
อาทิตย์ที่ผ่านมาเขาได้เข้ามาทำร้ายร่างกายหนูกับลูก
เลยจับลูกหนูโยนลงด้วย ด้วยความแรง ลงแล้วก็ผลักลูกหนู
ตอนนั้นลูกหนูไม่สบายอยู่ด้วยแล้วก็มีความภาวะและหวาดระแวง
จนกินข้าวไม่ได้เข้าโรงพยาบาลไปสองคืน
หนูออกไปไหนไม่ได้เลยหนู หนูต้องให้ลูกกินน้ำเปล่าแทนแทนนม

พี่พี่ทุกคนวอนพี่ทุกคนช่วยช่วย
หนูหน่อยนะคะตอนนี้
ส่งพี่เคี่ยววิมลวันลงพื้นที่ไปเจอเธอที่อำเภอทุ่งสงศ์นะคะ
เธอบอกว่าสามีเนี่ยทำงานต่างจังหวัดเธอก็เลยต้องดูแลลูก
สิงหาคมที่ผ่านมามีผู้ชายสี่คนขับกระบะมาจอดหน้าบ้าน
แล้วก็เข้ามาทวงหนี้ที่เธอไปค้ำให้เพื่อนห้าหมื่นบาท
แล้วก็มาทำร้ายร่างกายเธอกับลูกค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งดึงปืนออกมาจากเอวเอาปืนตบหน้าจี้หัวเธอต่อหน้าลูก
แล้วขู่บอกว่าภายในวันที่สิบสี่กันยายนนี้เอาเงินมาคืนให้ได้สี่หมื่นบาท
ไม่งั้นจะเผาบ้านจะยิงทิ้งมันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
เธอไปแจ้งความที่สพทุ่งสงศ์แล้วนะคะ
แต่ก็ยังถูกข่มขู่อย่างต่อเนื่อง
เธอก็ถ่ายภาพที่เธอถูกทำร้ายส่งให้เพื่อน

เพื่อนช่วยกลับมารับผิดชอบหนี้ที่ก่อไว้ได้ไหม
เราแค่เซ็นค้ำให้เธอเพื่อที่เธอจะได้กู้เงินได้
แต่เราไม่ได้จะต้องมารับกรรม
และให้ลูกเราต้องมาเจออะไรแบบนี้

แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบมีความสุขเที่ยวกลางคืนสนุกสนาน
ที่วันนี้หนูหนูอยากเรียกร้อง
เพราะหนูไม่ได้อยากติดใจเอาความกับเจ้าหนี้เลยค่ะ

ว่ามันเป็นความผิดของเราแล้วก็เป็นความผิดของเพื่อนเรา

ก็คือหนูอยากให้พ่อแม่เขา
พาลูกสาวเขามารับหนี้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วก็โยนไปจากหนูเพราะว่า หนูอยู่นี่ก็ไม่ปลอดภัย
บอกว่าเงินกู้ที่เพื่อนสนิทเธอ
เอาเอกสารไปยื่นค้ำประกันเนี่ยมียอดแปดหมื่นบาท
เสียดอกเบี้ยแบบรายวันรายอาทิตย์
ระหว่างที่ผ่านชำระเงินต้นแบ่งแบบนี้ค่ะ
รายที่หนึ่งแปลว่ามีหลายรายนะ

ที่บอกว่าใช้ชีวิตสบายมีความสุขเที่ยวกลางคืน

รายที่หนึ่งกู้สิบห้ามีนาคมต้นปีเงินต้นแปดพันบาท
จ่ายดอกเดือนละพันหกร้อยบาท
เพื่อนแอบเอาเอกสารเธอไปกู้โดยไม่บอกเธอ
รายที่สองกู้สิบสองกรกฎาคมเงินต้น แปดพัน บาทเหมือนเดิม
แล้วก็มีห้าพันบาทด้วย รายนี้กู้สองยอดเลย ครับ
ส่งดอกเบี้ยรายวันวันละหนึ่งร้อยบาทและอาทิตย์ละ หนึ่งพัน บาท
ครบกำหนดต้องจ่ายวันพรุ่งนี้แล้ว
อันนี้เธอเป็นคนเอาเอกสารไปให้ยื่นกู้เอง
พันบาท เพื่อนเอาเอกสารเธอไปกู้โดยไม่บอก
หนี้บอกว่าห้ากันยายนนี้คิดดอกหกพันบาท
ถ้าจะจ่ายคืนต้องทบต้นทบดอกกลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
รายที่สี่กู้แปดสิงหาคมเงินต้นห้าหมื่นบาทค่ะ
ส่งดอกสี่หมื่นบาทภายในยี่สิบวันต้องส่งดอกงวดแรกสิบสี่กันยายน
และเจ้าหนี้ก็คือเจ้าที่มาทำร้ายเธอกับลูกนี่แหละเงินต้นต้องคืนภายในห้าเดือน
เงินต้นนี่ห้าหมื่นดอกเบี้ยอีกสี่หมื่นรวมเป็นแสนสาม
รวมยังไงเป็นแสนสาม
เดี๋ยวเรื่องตัวเลขเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะว่าเขารวมกันออกมายังไงนะคะ
ซึ่งเธอบอกเธอไม่ได้ยินยอมให้เพื่อนเอาเอกสารไปใช้แต่เพื่อนเอาเอกสารเธอไปใช้เป็นผู้ค้ำ
เธอบอกว่าเธอพยายามไปขอความช่วยเหลือจากครอบครัวของเพื่อนแล้ว

ทีมข่าวเราก็เลยไปที่บ้านพ่อแม่ของเพื่อนสนิทที่ถูกกล่าวอ้างเนี่ยนะคะ ครับ
ได้อีกข้อมูลหนึ่งค่ะคุณคิงเขาบอกมันเป็นคนละเรื่องกัน
เขาบอกว่าจริงก็ทั้งคู่กู้ด้วยกัน
กู้นอกระบบด้วยกันแล้วเอาเงินมาใช้จ่ายด้วยกันนั่นแหละ

ฝ่ายคนที่ว่าถูกทำร้ายเนี่ยที่เป็นคนร้องสื่อมาเนี่ย
เคยมาเอารถมอเตอร์ไซค์ไปจำนำจนต้องไปถ่ายคืนมาเจ็ดพันบาทด้วย
แล้วเธอก็ไม่เคยมาขอหนีเจ้าหนี้ขออยู่ขออะไรเลย
ก็มีการมาคุยเพื่อขอให้ไปใช้หนี้แทน
เขาใช้ด้วยกันเขากู้ด้วยกันไม่ใช่ว่าลูกแม่ไปกู้
ทีมข่าวเราได้คุยกับหนึ่งในเจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบ
ที่ให้กู้เงินจำนวนห้าหมื่นบาทที่ว่าเป็นเจ้าที่มาทำร้ายใช่ไหมคะ ครับ
เขาก็ยืนยันกับทีมข่าวเราแบบนี้ค่ะว่า

ผมไม่รู้หรอกว่าเงินที่กู้เป็นของใคร

ไปกู้หลายคนนะมีคนทักมาถามผมว่ารู้จักคนนี้ไหมคนนี้ไหมมันเป็นไปไม่ได้อะที่บู ฟีดเอาอะไรไปเอาถ่ายรูปบัตรประชาชน เป็นเป็นคนถือบัตรเองครับเอาหน้ารีบัตร ถือบัตรมาถือบัตรมา ใช่ครับเหมือน
ผมไม่ได้รับรู้เลยว่ากู้อะเพราะมันบอกว่าแม่มันเป็นคนกู้
ก็มันมันเอาชื่อตัวตัวตัวมันเองอะครับเป็นคนกู้ห้าหมื่นเนี่ย
เราก็พยายามจะติดต่อไปที่ตัวเพื่อนสนิทที่ถูกกล่าวหาว่า
เอาเอกสารไปกู้โดยไม่บอกแล้วก็ไม่ยอมมารับผิดชอบหนี้นะคะ

แต่เบื้องต้นทีมข่าวติดต่อไปที่มูลนิธิของคุณปวีนาแล้ว
มูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
ทางมูลนิธิก็บอกว่าเดี๋ยวจะช่วยเหลือเรื่องนี้